บางครั้งเราก็ไปเจอต้นไม้แปลกอย่างน้องใบตองที่เล่าไปเมื่อสักครู่
หรือไปเจอกับไข่เรืองแสง

เรื่องที่ผมพูดถึงเนี่ยมันจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่

พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวแปลกกันสักหน่อย
เรื่องแปลกที่ว่านั่นก็คือมีคนพบต้นไม้และไข่เรืองแสงได้
เฮ้ยจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ตามไปดูกันเลยครับ
เริ่มกันที่ต้นไม้เรืองแสงด้า

ขอบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยทำเอาชาวเน็ตงงทีเดียว
เพราะมีคนไปเจอต้นไม้เรืองแสงมันคือต้นอะไร
ช่วยกันวิเคราะห์หน่อยครับ
มันว่าปอเฮ้ยมันแปลกที่ทงนี่ แปลก

อยู่ทุ่งไหมไหมเฮ้ย

ว้ายมันบ่แม่นแล้วมันหลวนกูเด้นี่
เห็นแล้วแปลกมันคืออียัง
เป็นเรื่องราวที่เขาไปเจอกับต้นไม้แปลกประหลาด
เรืองแสงในกลางคืนเป็นแสงสีชมพู
เมื่อนำไฟฉายส่องดูก็ยังเห็นแสงของต้นไม้
พอปิดไฟฉายก็จะเห็นแสงสีชมพูชัดมาก
เจ้าของคลิปเลยงงว่ามันคือต้นอะไร
คลิปนี้เนี่ยคนที่เข้าไปดูต่างก็งงตามว่าต้นไม้จริงหรือไม่
หรือเป็นการจัดฉากถ่ายทำขึ้นมาทำไมทำไม

ชาวเน็ตที่เชื่อเรื่องศัยศาสตร์เขาก็บอกว่า
หรือว่าต้นนี้เนี่ยจะเป็นว่านโพงหรือว่านกระสือ
มีวิญญาณสิงอยู่และนี่มันคือแสงกระสือ
อ้าวตอนนี้ก็ยังหาคำตอบกันไม่ได้ว่ามันคือต้นอะไร
ถ้าใครทราบก็ส่งข้อความมาบอกกันได้นะจ๊ะ
จากต้นไม้เรืองแสงไปต่อกันที่ไข่เป็ดแปลกเรืองแสงได้
ไข่เป็ดแปลกที่ว่านี้เป็นของคุณลุงสมพงศ์
และคุณป้ามะลิสายสูงเนินสองสามีภรรยา
อยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์หกหมู่สองบ้านยางตำบลบ้านยาง
อำเภอลำปลายมาตรจังหวัดบุรีรำ
เมื่อผู้สื่อข่าวไปถึงคุณลุงและคุณป้า
กำลังจุดทูบเทียนขอพรกับไข่เป็ดที่อยู่บนผ่าน
พร้อมกับขอโชคขอลาบให้สุขภาพอนามัยแข็งแรง

คุณป้าเล่าว่าได้เลี้ยงเป็ดมานานกว่าหกปี
มีอยู่วันหนึ่งขณะที่ตนกำลังเก็บไข่เป็ดนั้น
ปรากฏว่ามีไข่เป็ดหนึ่งลูกมองเผินก็เหมือนไข่เป็ดทั่วไป
แต่มีขนาดเล็กกว่าเมื่อจับดูเนี่ย
ก็พบว่ามีน้ำหนักมากกว่าไข่เป็ดทั่วไปลักษณะเหมือนหิน
เคาะก็ไม่แตกเมื่อนำไปส่องกับไฟก็พบว่ามีความโปร่งแสง
ด้านคุณลุงเล่าเพิ่มเติมว่าตนและภรรยา
ได้สอบถามเพื่อนบ้านและลูกแต่ก็ไม่มีใครทราบว่าเป็นไข่เป็ดหรือวัตถุอะไรกันแน่
โดยส่วนตัวเชื่อว่าน่าจะเป็นของนำโชคที่ส่งมาให้ครอบครัวของตน
จึงนำไปเก็บไว้บนหิ้งพระเพื่อบูชาขอโชคขอลาบตามความเชื่อ
โหแต่อันสุดท้ายนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ
ไข่เรืองแสงเนี่ยอาจารย์ออสเนี่ยนะฮะเขาออกมาบอกแล้วนะมันน่าจะเป็นของปลอม
ถูกต้องนะคะก็เอาเรื่องราวแปลกมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันคุณผู้ชม